คุณผู้ชมครับยังคงอยู่กับเรื่องราวของพื้นที่ป่า
แต่ว่าคราวนี้เป็นปฏิบัติการภารกิจหน้าที่ที่ทั้งทหารตำรวจ

โดยเฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นะครับ ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีสิงสาราสัตว์อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากครับ
ในภาวะที่หน้าแล้งมาเยือนแบบนี้หลายชีวิตกระทบหนัก
เจ้าหน้าที่นั้นต้องทำงานกันแบบหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น
ติดตามภารกิจกู้ผืนป่ารักษาผืนป่านี้ได้จากรายงาน
ครับ
หัวหน้าชุดลาดตระเวนร่วมระหว่างทหารกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
กำชับให้ลูกทีมเน้นความระมัดระวังในขณะเดินลาดตระเวนร่วม
เพราะเข้าใกล้บริเวณแหล่งน้ำที่มีช้างป่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
หลังจากได้รับคำสั่งเสร็จสิ้น ทุกคนพร้อมสัมภาระและอาวุธครบมือ
ต่างกระจายกันขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังเชิงเขาภายในอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
ภารกิจในครั้งนี้ได้กำหนดระยะเวลาเดินลาดตระเวน สาม วัน
ในระหว่างเดินลาดตระเวนตามเส้นทางที่กำหนดตลอดหนึ่งชั่วโมง
หากพบสิ่งผิดปกติ หรือรอยเท้าของสัตว์ป่า ก็จะต้องส่งพิกัดเพื่อระบุตำแหน่งด้วยเช่นกัน
การลาดตระเวนร่วมถือเป็นภารกิจที่ต้องปฏิบัติร่วมกันหลายฝ่าย
เพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในอุทยานแห่งชาติกุยบุรี และบริเวณตามแนวชายแดนไทยพม่า
เพื่อป้องปรามกลุ่มพรานป่าที่มักลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ โดยเฉพาะช้างป่าและวัวกระทิง
รวมทั้งยังเป็นการป้องกันภัยด้านความมั่นคงของชาติอีกทางหนึ่งด้วย หน่วยงานเกี่ยวกับตชดและก็ ฐานพรานร่วมด้วยเป็นการลาดตระเวนครั้งละประมาณสี่วันสามคืน
โดยการภารกิจก็เป็นการดูแลสัตว์ป่าด้วย แล้วก็ตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันเกี่ยวกับเส้นทางลำเลียงยาเสพติด
แล้วก็อาจจะมีผู้ประเทศตรงข้ามครับ
ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงเดือนมีนาคมปี สองพันห้า
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มกลุ่มพรานป่าที่เข้ามาล่าสัตว์ป่าและบุกรุกอุทยานแห่งชาติได้จำนวน หก คดี
ซึ่งการจับกลุ่มคนร้ายแทบทุกครั้ง นอกจากการเดินลาดตระเวนร่วมของเจ้าหน้าที่แล้ว
ยังได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่แจ้งเบาะแสจนสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
จึงนับเป็นภารกิจสำคัญที่เจ้าหน้าที่จะต้องร่วมกันบูรณาการ
เพื่อรักษาพื้นป่าและอธิปไตยตามแนวชายแดนให้มีความสงบเรียบร้อย
ไพศาลโสเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน